คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าลิงมันอารวาสที่นี่
โอ้โหเรียกได้ว่าไม่กลัวคน
ขโมยข้าวของแถมทำลายให้ทรัพย์สินเสียหาย
ไปดูกันหน่อยเหตุการณ์เนี่ยลิงมันอารวาส
เห็นแบบนิ่งอย่างนี้เวลามันอารวาสมันโกรธขึ้นมาล่ะ

มันไม่ได้ชื่ออารวาสแต่มันเป็นลิงที่คอยจะวุ่นวายอยู่กับชาวบ้าน

เออมันตัวใหญ่นะ เออเป็นลิงล่ำเลยนะ
โอ้โหสงสัยเข้าฟิตเน็ตบ่อย
ดิฉันว่าโหนโหนบ้านเนี่ยโหนคานหลังคาบ้านบ่อย
เออแขนใหญ่โตเลยทีเดียว
เขาบอกว่ามันไปอารวาสอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเบตง
อำเภอเบตงจังหวัดยาลา ลิงตัวนี้มันใหญ่จริงคุณผู้ชม
แล้วที่มันสร้างความเสียหายคืออะไร
มันชอบไปขโมยของแล้วปีนไปนั่งกินอยู่บนดาดฟ้า

นี่ปีนแล้วแล้วมันขึ้นไปกินข้างบนนั่นน่ะโอ้สบายใจ เป็นรูฟท็อป
ขโมยของในเรือนแล้วไปกินบนหลังคา

ลูฟท็อปไงดูแล้วบรรยากาศดี

บอกมันพร้อมไฟพร้อมไฟมีอะไรหรือเปล่า ก็ดูดิ
กลัวหรอกนะ เรื่องนี้ไปถึงประธานชมรมเบตงเพื่อสังคมเขาก็ได้รับแจ้ง

โอ้ยกินกล้วยสิน้องใบตองเอาง่ายๆก่อน

ทีนี้แหละมันจะได้เข้าไปไง นี่ เดี๋ยวมันก็เข้าไปกินกล้วยปะโถลิงแค่นี้มันจะไป มา เออนี่ไงผูกไว้เลย
อะไร คือลิงมันก็ไปแอบอยู่ข้างกรงแล้วก็เอามือล้วงหยิบกล้วยออกมา สุดท้ายลิงก็เข้าไปกินกล้วย ไหม ดิฉันบอกแล้วว่ามันไม่ชอบกินกล้วย มันฉลาดขนาดนั้นเลย เรื่องจริงแล้วมันมันมันฉลาดจริงๆนะ ใช่ครับ มันไม่ยอมเข้ามาในกรงเพราะมันเป็น คือมันไม่ยอมเข้ามาในกรงถูกไหมมันอยู่ ข้างนอก
นั่งข้างกงแล้วก็เอาเอามือสะกิดเอามือสะกิดไอ้ถังที่ใส่กล้วยออกมาข้างๆแล้วก็เอามือล้วงกล้วยออกไปได้เฉย
ใช่ครับลิงมันเดี๋ยวก่อนนะ คุณว่าอะไรนะ ก็ถ้าเกิดเป็นคุณคุณเข้าไปหยิบในกรงใช่ไหมนั่นแหละมันฉลาดกว่าคุณ เอาเป็นผมเข้าไปในกรง กินอะไรอยู่อะงั้นจบเรื่องนี้เนาะ ยังเล่าต่อ เล่าก่อนดิว่าทำยังไง เขาบอกว่ายังมีถั่วตัดด้วยถั่วตัดที่มันอยู่ในห้องครัว
มันก็ไปเอามากินอย่าง สบายใจ เออจริงนะน้อง ใบตองคุณเข้าใจ หัวอกของลิงจริงๆ เห็นไหมดิฉันบอกแล้วว่ามันชอบกินขนม จริง ทำไมจะไม่เข้าใจอะสายพันธุ์เดียวกัน อาทากู้ภัยแล้วก็ ทีมงานเบตง เพื่อสังคมเขาไม่ ได้นิ่งนอนใจนะ ดิฉันเป็นชะนี ค่ะ
แม้ว่าคราวนี้จะจับไม่ได้

ฝากไว้ก่อนเถอะ โอลาน รู้อายุ
เดี๋ยวต้องรบกวนท่านเจ้าหน้าที่ออกมากันใหม่อะเนาะ